กองถ่ายละครกันหน่อยกองนี้บอกเลยว่าไม่ชิลค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคนเบื้องหลังก็คนนะคะไม่ใช่หุ่นยนต์
คุณซายเจริญปูระบนอุบแบบร่ายยาวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าอาชีพคนเบื้องหลังน่าเห็นใจเป็นที่สุดค่ะ
ระบายร่ายยาวแบบนี้แหละค่ะซายเจริญปุระผ่านเฟซบุ๊กยาวมาเลย
บอกว่ามีกองถ่ายบางกองเนี่ยทำเกินไปป่ะนัดกองหกโมงเลิกสี่ทุ่ม
นัดกองตีสี่ทีมงานตื่นตีเท่าไหร่ตีสามไปถึงตั้งเซตนะ
ตีสี่นัดทีมกล้องอุปกรณ์อีกตีห้าเพื่ออะไร
เพื่อจะประหยัดค่าคิวเพิ่มนั่นเอง
เขาบอกว่ามันเอาเปรียบคนทำงานไปหรือเปล่าทีมงานก็เป็นคน
รู้แหละว่าเลยกำหนดรู้ว่าเร่งแต่ว่ากองอื่นเขาก็เร่ง
ไม่เห็นทำกันขนาดนี้เลยอันนี้ถ่ายกันแบบมาราทอนไม่มีพัก
ฉากดราม่าเล่นกันสี่ห้าคนบีบเวลาให้แค่ฉากละยี่สิบนาที
น้ำตามันจะร้องยังไงทันเออพี่ซายย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะ
แต่ว่าเห็นทีมงานแล้วอดสงสารไม่ได้จริงอยากให้ผู้จัดละครเห็นใจคนทำงานเบื้องหลังกันบ้างค่ะ
ท้ายด้วยว่าเอาจริงนี่ก็พูดไปสุดท้ายเราก็หมา
เพราะเขาก็หาคนมาทำจนได้แหละแต่บอกได้แค่ว่าเวลาเป็นอะไรไปเนี่ยไม่คุ้มนะคะ
เต็มที่ก็ได้กระเช้าอันพวงหลีดอันโอ้โห นอกนั้นหนีไม่พ้นครอบครัวตัวเองหรอก

พระเอกนางเอกเนี่ยดังมากทั้งคู่เลยระดับซุปตาเลย
ส่วนผู้จัดละครก็ดังเหมือนกันค่ะทำละครมาตั้งนานหลายปีแล้ว
ทำเรื่องไหนก็ดังตลอดเหมือนกันดังมากดังน้อยก็ว่ากันไปแต่ดังทุกเรื่อง
เรื่องงานว่าหนักแล้วเขาบอกโอ้โหปัญหาสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ
ปากท้องในกองถ่ายเรื่องของอาหารค่ะเขาบอกว่าผู้จัดที่เขาว่า
ยิ่งกว่าเกลือคนนี้สั่งให้ตัวประกอบหยิบกินเท่าที่จัดไว้
จะมาขอเพิ่มเติมเยอะอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะคะเช่นไก่ทอดเขาบอกในกองทำงานเหนื่อยแทบตาย
เอาไปหนึ่งชิ้นพอ อิ่มไม่อิ่มไม่รู้แหละแต่ฉันให้แค่นี้ เอาเหรอ
เท่าที่ดูในคอมเมนต์มีชาวเน็ตชี้เป้าไปที่กองละครค่ายยักษ์ใหญ่ค่ายหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่บอกไม่ได้หรอกว่าวิกไหนช่องไหนเพราะว่าอาจจะเสียหายกันทั้งช่องเอาเป็นว่าหลังไมค์ดีกว่าไปถามพี่ชายเอาเองแล้วกัน

เอาเป็นดาราเหรอคะคุณ นิดนึงนิดนึง
แสดงหลักก็ทานกันให้อิ่มจะได้มีแรงในการทำงาน
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะจากพี่ซายเจริญปุระก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ